ตัวแทนนิติบุคคลคอนโดค่ะเขาก็ไปร้องเรียนนะคะ
ร้องเรียนศูนย์นำรงธรรมเลยบอกว่าได้รับผลกระทบ

แต่ว่าก็มีคนเขาบอกว่าได้รับความเดือดร้อน
ตัวแทนนิติบุคคลของ พลัส คอนโดหาดใหญ่สองถนนเพชรเกษมตัดถนนราชอุทิศ
ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มาร้องเรียนที่ศูนย์บริการร่วมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาส่วนหน้าค่ะ
เพื่อให้ตรวจสอบการจัดงานประเพณีศาสตร์เดือนสิบวิถีชุมชนครั้งที่สอง
ซึ่งจัดที่บริเวณลานฝั่งตรงกันข้ามกับพลัสคอนโด
ช่วงวันที่๓ถึงสิบสี่ตุลาคม
เขาบอกว่าได้รับการร้องเรียนนะคะว่ามีการเปิดดนตรีเสียงดังรบกวนผู้พักอาศัย
แล้วก็ยังส่องไฟสปอร์ตไลท์มายังหอพัก
โอ้โหคุณเวลาสักสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนกำลังหลับกำลังนอนก็นอนกันไม่ได้

โอ้โหก็เลยต้องออกมาร้องเรียนเพื่อปกป้องสิทธิ์ในการพักอาศัยยามวิการของลูกบ้านนะคะ

เขาก็ร้องไปที่เทศบาลนครหาดใหญ่แล้วเหมือนกัน

ตัวแทนผู้จัดงานก็คือนายคมสรรสุวรรณพัฒน์

คณะผู้จัดงานก็พร้อมที่จะแก้ไขให้นะคะ
โดยเรื่องของเสียงก็จะปรับให้เบาลง
ส่วนไฟสปอร์ตไลท์ที่ส่งไปที่ตัวอาคารเนี่ยนะคะ

รวมทั้งจะร่นเวลาการแสดงบนเวทีด้วย
จากปกติตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
ก็จะลดลงมาเหลือเพียงแค่ห้าทุ่มก็ให้เสร็จสิ้นแล้วล่ะนะคะ

น่าจะไม่ใช่มาจากเรื่องของการแสดงดนตรีบนเวทีโดยตรงนะคะ
แต่น่าจะเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สามตุลาคม

ก็มีชมรมเครื่องเสียงนำรถติดเครื่องเสียงมากว่าร้อยคันนะคุณ

ก็อาจจะมีเสียงดังเป็นพิเศษหน่อยนะคะ

ซึ่งงานนี้นายคมสรรบอกว่าน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง

ค่ะทีนี้ผู้จัดเขาก็มีการเตือนไปนะ
ตอนนั้นไปขอความร่วมมือให้รถติดเครื่องเสียงเบาเสียงหน่อย

อันนี้ผู้จัดงานยังบอกเลยว่าก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน

แล้วก็หาทางออกร่วมกันระหว่างทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ไม่กระทบต่อผู้พักอาศัยในคอนโดด้วยนะ